ความยินดีกับเศรษฐีใหม่กันหน่อย

ไปที่นะฮะโคราชก่อนเลยครับ
ญาติพี่น้องไปร่วมแสดงความยินดีกับนาย
ชำนินะฮะปานทองหลาง
ที่บ้านที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้หลังจากทราบข่าวว่า
พี่ชำนิหรือชำนิเนี่ยนะฮะ
ถ้าผมอ่านผิดผมต้องขออภัยพี่ด้วยนะครับ
แท่นเป็นเศรษฐีใหม่นะครับ

จำนวนสองฉบับครับรับไปสิบสองล้านบาท
ชำนิเล่าบอกว่าทำงานเป็นพนักงานแบกเกลือครับ
มี เมียเนี่ยเป็นอาชีพขายน้ำปั่น นะครับ

เป็นประจำทุกงวดงวดละ สองสาม ฉบับนะฮะ
ผมทำเหมือนพี่ทำไมผมไม่ถูกอะนะฮะ
เมื่อคืนก่อนนะเพิ่งจะฝันว่าได้รับปริญญา
แต่ระหว่างนั้นนะครับก็มีคนมาบอกว่าพ่อเสียชีวิต
เขาจึงถือปริญญาบัติไปงานศพพ่อในฝันนะ
พอรุ่งเช้าก่อนไปทำงานก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ

มีเพียงเจ็ดสองอยู่หลายฉบับเลย
เขาเห็นว่ามันตรงกับเลขนะฮะ
จึงเลือกซื้อเลขเก้าเจ็ดสองไว้สองฉบับสุดท้าย
ก็ถูกรางวัลไปสมใจ
ส่วนที่โรงพักษพเมืองนครพนมนะครับ
คุณผู้ชมครับมีเศรษฐินีป้ายแดง
นางสาวอริสราเทพจัง

เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองฉบับนะครับ
คิดเป็นเงินมูลค่า สิบสอง ล้านบาท
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยเล่าบอกว่าเขาเป็นชาวอุดรธานีนะครับ
มาทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทรับเหมา
ที่นครพนมเมื่อกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา
ฝันว่านะฮะได้เงินกองโตสองกองเลย
วันต่อมานะครับก็ทำบุญสำนักงานใหม่

ลานพ่อปู่พญาศรีสัตนคราชนะครับ
ริมฝั่งแม่น้ำโขงและยังบนบานด้วยว่า
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวจะย้ายมาอยู่นครพนมเลย

จะไปรำบวงสวงที่หน้าพ่อปู่พญานาคด้วยครับ